ดูเรื่องเกี่ยวกับสภาพอากาศกันบ้างนะคะคุณผู้ชม
ไต้ฝุ่นในผตักตอนนี้เคลื่อนตัวเข้าจีนเรียบร้อยแล้วนะคะ
ดังนั้นก็ส่งผลให้เหตุการณ์น้ำท่วมที่จีนต้องเผชิญอยู่นั้น
ทวีความรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ
นี่คือภาพของอาคารบ้านเรือนที่พังทลายลงไปนะคะ
เนื่องจากอิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นในพะตัก
ที่ได้เคลื่อนตัวเข้าพัดถล่มในมณฑลฝูเจี้ยน
ทางตอนใต้ของจีนอย่างรวดเร็ว
ทำให้เกิดลมกระโชกแรงและพายุฝนกระหน่ำ
ในพื้นที่บริเวณเมืองติดชายฝั่งทะเล

โดยฝนที่ตกลงมาอย่างหนักในช่วงเช้าของวันนี้

จนบางพื้นที่ไม่สามารถใช้ถนนเพื่อสัญจรไปมาได้

สร้างความเสียหายต่อประชาชนเป็นอย่างมากนะคะ

ก็ได้ระดมกำลังเข้าช่วยเหลือประชาชนทั่วเมือง

เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ได้เข้าช่วยชีวิตผู้หญิง

เนื่องจากฝนตกและน้ำท่วมที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ

ก็คาดการณ์ว่าพายุไต้ฝุ่นในพาตัก
จะทำให้เกิดเหตุดินถล่มในมณฑลฝูเจี้ยน
และได้ประกาศเตือนถึงภัยพิบัติอันตราย

จากสภาพอากาศที่เลวร้ายจากพายุลูกนี้นะคะ

ของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
ขณะที่เมืองแถบชายฝั่ง
อย่างเมืองเวิร์นโจมณฑลเจอร์เจียง
ก็ต้องมีการเร่งอพยพประชาชน
กว่า สามหมื่นเจ็ดพัน คนออกจากพื้นที่ค่ะ
เนื่องจากได้รับผลกระทบจากกระแสลมแรง